สำหรับกรณีที่มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกสามีราดน้ำกรดใส่
คือใส่ปากใส่หน้าแล้วก็ปวดแสบปวดร้อนมาก
ไปโรงพยาบาลค่ะปรากฏว่าที่โรงพยาบาลเนี่ยบอกให้เธอขึ้นแท็กซี่

โรงพยาบาลถึงปฏิเสธการรักษาผู้ป่วยแบบนี้
เมื่อวานไปพร้อมกับญาติญาติแล้วก็ครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะ
แห่ลงศพไปหน้าโรงพยาบาลเลยไปขอฟังคำชี้แจงจากผู้บริหาร
แต่ยังไม่ทันได้ชี้แจงคุณ
โต๊ะชี้หน้ากันเรียกว่าบรรยากาศเนี่ยเดือดสุดเลย

อธิบายไม่ ได้ ผมถูกรบกวนและยังไม่ให้ผมอธิบายด้วยนะครับ นี่ หรือครับตัวแทนประชาชน ไม่ ยอมฟัง รับฟังอะไร เลย ไม่ยอม รับฟังอะไร ทั้งสิ้น ก็ แล้วยอมให้ผมชี้แจงไหม แล้วไม่ยอมให้ชี้แจงไหมเขานั่งลงดิ ใคร จะรู้ ไม่ต้องอธิบายแล้วครับ อธิบายเกินขอบเขตไปนาน แล้วไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ เกี่ยว มี หน้าที่คือ ชี้แจง ชี้แจงมาชี้แจงมาให้ชี้แจง อย่างนี้จะกลับไปกลับมา ก็ไม่
เดือดกว่าญาติก็คุณอัจฉริยะเนี่ยแหละค่ะ แล้วถ้าสังเกตดีๆข้างๆเนี่ยมีน้องตัวเล็ก
เป็นลูกสาวของผู้ตายวัยสิบสองปีนั่งร้องไห้อยู่ด้วย
เรียกว่าปะทะคารมกันดุเดือดเลือดพลาดเลยทีเดียวนะคะ
ระหว่างผู้บริหารโรงพยาบาลพระรามสองแล้วก็นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม แล้วก็ญาติญาติของนางช่อลัดดาธารวันวัย สามสิบแปด ปี
ช่อลัดดานี่แหละคือหญิงสาวเคราะหร้ายที่ถูกสามีราดน้ำกรดใส่
จนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าญาติญาติแล้วก็นายอัจฉริยะเอง
ไม่พอใจกับคำชี้แจงของโรงพยาบาลค่ะ
ว่าทำไมถึงปฏิเสธการรักษาผู้ป่วยแบบนี้
โดยก่อนเกิดเหตุการณ์ประทะคารมเดือดในครั้งนี้เนี่ยนะคะ
อัจฉริยะก็พาลูกสาวแล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ย
แห่ลงศพมาที่โรงพยาบาลพระรามสอง
มาร้องขอความเป็นธรรมที่โรงพยาบาลค่ะ
โดยเขาก็ทวงถามว่าทำไมถึงไล่คนป่วยไปรักษาที่โรงพยาบาลอื่น

ทั้งที่ผู้ป่วยไม่ได้อยู่ในอาการที่ปลอดภัย

แล้วสุดท้ายผู้ป่วยก็เสียชีวิตในที่สุด
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตก็เล่านะฮะว่าช่วงตีห้าในวันเกิดเหตุเนี่ย
แม่เนี่ยวิ่งไปมาอยู่ในบ้าน
แล้วก็บอกให้เธอบอกให้ลูกช่วยพาไปโรงพยาบาล

อันนี้เราจำลองภาพเหตุการณ์เป็นกราฟิก
คุณผู้ชมได้เห็นภาพได้ง่ายขึ้นนะฮะ

ซี่ก็เห็นว่าโรงพยาบาลพระราม๒

ผู้เป็นแม่วิ่งไปที่ห้องฉุกเฉิน

ถึงบางมดเลยคือแท็กซี่มองว่ามันหนักหนามากอะค่ะ
ด้วยความหวังดีก็เลยให้ไปโรงพยาบาลพระราม๒
ก่อนเพราะมันใกล้กว่าเพราะแม่สาหัสแล้ว
พอทำแผนในเบื้องต้นเสร็จ

พร้อมกับบอกว่าแม่ของน้องเนี่ยนะมีสิทธิ์รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
แล้วก็ให้เงินกลับมาสี่สิบบาทบอกว่าเป็นค่ารถ
จากนั้นน้องลูกสาวก็เลยพาแม่ขึ้นรถไปที่โรงพยาบาล
ตามที่สิทธิ์ของแม่อยู่ในประกันสังคม
พอไปถึงหมอก็พยายามยื้อชีวิตด้วยการปั๊มหัวใจแม่ก่อน
แต่ว่าไม่ทันคุณผู้ชมแม่ของเธอนั้นเสียชีวิตแล้วนะครับ
ไปฟังเสียงลูกสาวเขาเล่าให้ฟังหน่อย
พี่เขาก็บอกว่า หนูบัตรทองแม่อยู่บางมด
หนูพาแม่ไปรักษาบางมดได้ไหม
นั่งแท็กซี่ไปกับแม่สองคนเพราะพี่เขาก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่อะค่ะ
แล้วเขาก็ให้ตังค์หนูมาสี่สิบบาท
แล้วหนูก็เลยทำตามที่เขาบอกอะค่ะ
พี่เขาก็อุ้มแม่ขึ้นเตียงแล้วก็เรียกแท็กซี่ให้
เขาถามแม่ว่าเดินไหวไหมแม่หนูใส่หัวว่าไม่ไหวอะค่ะ
พี่เขาก็เหมือนจะอุ้มแม่ขึ้นรถแต่ก็ให้เดินไปขึ้นรถอะค่ะ
แต่ว่าแม่หนูซุดเข่าลงอะค่ะเหมือนเดินไม่ไหวแล้ว
พี่หนูได้ยินพี่พยาบาลเขาเรียกชื่อแม่หนู
เขาเรียกว่าคุณหลายรอบอะค่ะถ้าคุณได้ยินก็พยักหน้าด้วยนะ
แต่แม่หนูไม่พยักหน้าอะไรตอบเลย
แล้วหนูก็ไม่อยากเห็นหนูก็เลยไปรอหน้าห้อง
แล้วพี่เขาก็เหมือนเดินมาบอกเรื่อยค่ะว่าจะปั๊มหัวใจให้แม่
แล้วทีนี้รอบสุดท้ายเขาเดินมาบอกว่าแม่หนูเสียแล้ว
แล้วหนูก็ร้องไห้อยู่คนเดียว
คือลูกสาววัยสิบสองปีอยู่ตั้งแต่ต้นเหตุการณ์
คือตั้งแต่ที่สะดุ้งตื่นมาแล้วเห็นแม่วิ่งไปวิ่งมาในบ้าน
จนกระทั่งพามาส่งโรงพยาบาลแรกจนกระทั่งพาไปโรงพยาบาลสอง
แล้วก็ต้องเห็นแม่เสียชีวิตต่อหน้าต่อตา
คุณผู้ชมคิดถึงสภาพจิตใจของเด็กคนนี้นะว่าเขาจะเป็นอย่างไร
ขณะที่ผู้บริหารโรงพยาบาลพระรามสองชี้แจงบอกว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ทำไมโรงพยาบาลถึงไม่ยอมรับรักษาผู้ป่วยทั้งที่ผู้ป่วยวิกฤต
มีสิทธิ์รักษาพยาบาลฉุกเฉิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่โรงพยาบาลแห่งไหนก็ได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
ซึ่งกรณีของคนไข้รายนี้เขาบอกว่าไม่เข้าเกณฑ์ของการเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต
เนื่องจากว่าตอนที่มาถึงคนไข้มีสติดีทุกอย่างวิ่งเข้ามาหาหมอที่ห้องฉุกเฉินเองได้
และสามารถพูดคุยโต้ตอบกับพยาบาลได้อย่างมีสติเขาก็เลยบอกว่าไม่เข้าเกณฑ์ไม่ป่วยวิกฤต
คือต้องบอกก่อนว่าตามกฎหมายเนี่ยนะคะอาการเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตเนี่ยเขาจะติดอยู่ตามห้องฉุกเฉินของทุกโรงพยาบาลมี หก อาการ
อาการแรกคือหมดสติไม่รู้สึกตัวไม่หายใจ

คือหายใจเร็วหอบเหนื่อยรุนแรงหายใจติดขัดมีเสียงดัง

คือซึมลงเหงื่อแตกตัวเย็นหรือมีอาการชัก
คือเจ็บหน้าอกเฉียบพลันรุนแรง
แขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกพูดไม่ชัดแบบปัจจุบันทันด่วนหรือชักต่อเนื่องไม่หยุด
และ หก คืออาการอื่นร่วมที่มีผลต่อการหายใจระบบการไหลเวียนโลหิต หรือระบบสมองที่อาจเป็นอันตรายต่อชีวิต

คือจะบอกว่าหกอาการนี้ไม่เข้าเกณฑ์ของนางช่อลัดดาก็จริงแต่อย่างที่บอกว่า
ถ้าขนาดแท็กซี่เขาบอกว่าอย่าเพิ่งไปถึงบางมดเลยมาพระรามสองก่อนละกันเพราะว่ามันดูหนักมาก
แล้วลูกสาวก็บอกว่าหน้าแม่เนี่ยยุ่ยไปครึ่งหนึ่งแล้ว
อันนี้คือไม่วิกฤตเหรอฮะอันนี้คือคำถามที่สังคมอยากได้

ประกอบกับเขาบอกว่าคนไข้เองมีสิทธิ์ประกันสังคมที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง
ก็เลยมีความประสงค์ที่จะไปที่โรงพยาบาลนั้น
เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลไม่มีเหตุผลใดที่จะปฏิเสธรับการรักษาคนไข้นะฮะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะหลังจากที่เมื่อวานนายอัจฉริยะได้มีการแหมทุบโต๊ะปะทะคารมกันกับผู้ บริหารโรงพยาบาลแล้วเนี่ยอืม
ก็ได้เดินทางไปร้องที่กระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะ
เพราะว่ารู้สึกว่าการเจรจากับผู้บริหารโรงพยาบาลพระรามสองเนี่ยมันไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเลย
นายอัจฉริยะก็เผชิญหน้ากับนายแพทย์ประภาสเจตตาสิรินุวัฒน์รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะ
แล้วก็จี้ให้ตอบคำถามค้างคาใจของหลายคนว่า
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ประชาชนต้องเสียชีวิตเพราะโรงพยาบาลเอกชนปฏิเสธการรักษา
นับไปทั่วประเทศเนี่ยเป็นหมื่นๆรายแล้วที่เข้าไปใช้บริการโรงพยาบาลที่ใช้เงินเป็นที่ตั้งจนต้องถูกร้องเรียนครั้งแล้วครั้งเล่า
นายแพทย์ประภาษณ์เองก็ยืนยันค่ะว่าโรงพยาบาลไหนก็ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธการรักษา
แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยมันต้องไปดูเกณฑ์การแพทย์ฉุกเฉินวินิจฉัยอีกครั้ง ว่าแพทย์และพยาบาลหน้างานตรงนั้นเนี่ยวินิจฉัยว่ายังไง วิกฤตหรือเปล่า
ถ้าวิกฤตยังไงก็ต้องดูแลรักษาตามกฎหมาย หรือแม้ว่าจะไม่วิกฤตก็ต้องดูแลรักษาเบื้องต้น เพื่อจะได้ส่งต่อดูแลรักษาให้เหมาะสม
ถ้าเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินไม่ต้องมาถามถึงสิทธิ์เป็นใครก็ต้องรักษาทั้งนั้นส่วนเรื่องทางโรงพยาบาลหรือพยาบาลจะมีความรับผิดชอบมีความผิดอะไรหรือเปล่าก็ต้องรอดูข้อเท็จจริงกันก่อน
ก็ต้องถามคุณผู้ชมด้วยว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นอย่างไรกับเรื่องของสิทธิการรักษาพยาบาลจากเหตุการณ์นี้เราเห็นแล้วนะครับว่าเขาป่วยวิกฤตจริงๆ
คือเรื่องนี้หลายคนบอกว่าอยากได้ยินคำให้การหรือว่าการเล่าเรื่องจากหมอและพยาบาลที่อยู่ในคืนเกิดเหตุที่ ได้คุยกับนางช่อลัดดาจริงๆ ว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณวินิจฉัยว่าเขาไปรักษาต่อที่อีกโรงพยาบาลหนึ่ง ได้ นะอืมอ่า แล้วต้องอ่าใช่แล้วก็อยาก ฟังจากคนขับแท็กซี่ที่ที่รับไปด้วยว่าเป็นอย่าง